ข่าวนี้หนุ่มจ๋าขยับเข้ามาใกล้จอกันได้เลยนะคะ
เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเรามีความแซ่บของสาวมาฝากกัน

สาวหลายคนเขาสลัดผ้าใส่ชุดบิกินี่อวดหุ่นสวยงามกันพลึบพรับเลยคุณผู้ชมดูสิ
เรียกว่าสร้างสีสันชวนหลงไหลกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
สำหรับดาราสาวทั้งหลายที่ลุกขึ้นมาใส่ชุดบิกินี่ขยี้ใจ

คุณไอซ์อภิษดาโอ้โหเธอคนนี้ต้องติดป้ายไว้เลยเรื่องความแซ่บ
เวลาที่สาวไอซ์เนี่ยได้สลัดผ้าสวมชุดว่ายน้ำใดเลยก็คือ
ทำเอาไอจีร้อนระอุล่าสุดจุดไฟกันอีกแล้วคุณ
คือเราเนี่ยแอบไปส่องในสตอรี่ของคุณแพรวัฒนิกา
และนี่เลยค่ะเป็นยังไงบ้าง
คุณไอซ์อวดความเซ็กซี่ขยี้ใจด้วยชุดว่ายน้ำสีกรมท่าขับผิวสุด
แต่ดีไซน์ของชุดนี่บอกเลยว่าหวั่นตรงช่วงห่วงตรงเอวอะเห็นไหมมันแบบ

ส่วนหุ่นนั้นคุณผู้ชมเกินต้านจริง
หุ่นก็ว่าอย่างหนึ่งผิวพันธุ์ก็ว่าอีกอย่างหนึ่งนะคุณนะ
คือชุดเขาเนี่ยเป็นชุดที่มีความดึงดูดสีก็ดึงดูดด้วยนะคะ
แล้วเนี่ยเห็นสีบรรเย็นบันใจนี่ไหม
เปิดหลังเว้าสูงอีกด้วยนะคุณผู้ชม

คือเห็นแล้วอิจฉาตาร้อนกับหุ่นของสาวไอซ์เหลือเกินเนี่ยชุดนี้ชุดนี้

แล้วยิ่งคนสวยใส่แบบนี้มันยิ่งขับให้ชุดดูเด่นขึ้นไปอีก

เออคือหุ่นเขาดีด้วยนะคะ
ต่อกันเลยค่ะกับดรคนสวยคุณจ๋านัทถาวีรนุษย์นะคะ
ผู้ที่รักการออกกำลังกายเป็นชีวิตจิตใจเห็นกล้ามหน้าท้องไหมคุณผู้ชม

เลขสิบเอ็ดเห็นชัดยิ่งกว่า
หุ่นสับมากปังมากนะคะ
แบบนี้เนี่ยพอได้ออกไปเที่ยวทะเลก็ไม่พลาด
ที่จะหยิบบิกินี่ทูพีชตัวจิ๋วมาใส่
งานนี้เนี่ยเป็นสไตล์ก่ออกสีแดงกางเกงสีน้ำเงิน
และที่น่าโฟกัสค่ะหน้าท้องหน้าใจ

ออกกำลังกายทุกวันนะถ้าเกิดว่าใครติดตามไอจีของคุณจ๋านะคะคุณผู้ชม
เรียกว่าขึ้นร่องสิบเอ็ดกล้ามแน่นะคะ
คือเห็นถึงความแข็งแรงสุขภาพดีของดรจ๋าแบบปัง
นิ่งว่าจึ้งแล้วคุณผู้ชมมาดูคลิปค่ะ

นี่เลยอวดคลิปความเซ็กซี่เพิ่มด้วย
เดินสวยเดินริมทะเลให้ได้เห็นน้ำทะเลเย็นฉ่ำกระเซ็นใส่แบบนี้
โอ้โหเห็นแล้วสดชื่นตามไปด้วยนะเรือนขวัญเนาะ
เห็นแล้วก็อยากไปทะเลเหมือนกันนะเนี่ยสุดยอดไปเลยนะจ๊ะ

ความแจ่มว้าวค่ะของสาวสายแดนจันจิจันจีรายังไงคะ
มีหลากหลายอารมณ์นะก็มีทั้งเซ็กซี่มีทั้งเท่มีทั้งน่ารัก

ล่าสุดค่ะเธอสลัดผ้าเลยจ้ะ
สวมบิกินี่สีสันบอกเลยโอ้โห

มันแบบมันช่างละมุนละมัยไปกับสีผิวขาวของเธอมากเลย
หรือจะเป็นนี่เลยจ้ะวันพีชสีขาวเว้าสูงไปเลยแบบนี้
สับมากค่ะและที่ตาสุดก็คือเห็นจะเป็นหุ่นของสาวจันจินะ
ก็เขาเต้นอะเนาะออกกำลังกายอะเนาะบอกเลยว่าไม่ต้องบรรยายอะไรมากค่ะ
แบบว่าไม่ต้องพูดเยอะนะเหมือนมันเจ็บคอเปล่าเป็นห่วง
เออภาพก็ฟ้องอยู่แล้วว่าดีดีเหลือเกินซั่วทรงองค์เอวโอ้โห
เดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็มกันนิดนึงค่ะ
ใช่ชอบเหมือนกันชอบตามไปดูเวลาเขาเต้นอะ
ยายแจ๊คเต้นตามแล้วจ้าแจ๊กลินเต้นตามแล้วจ้า
คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวปิดท้ายนิดนึงก็แล้วกันนะคะ
บอกเลยนะว่านิชาเนี่ยไม่อ่อนโยนแล้วนะคะ
ทำไมมาในลุคแบบว่าเท่แบบนี้
ทุกทีจะเห็นน้องแบบหวานอะไรอย่างนี้

ถ่ายรูปกับน้องหมาตัวโปรดที่ละสายตาไม่ได้ก็เห็นจะเป็นชุดที่ใส่ค่ะ
แม้เปิดเนื้อเปิดหนังมังสา

พูดไม่ใช่อะไรนะชอบจ้ะ

หรือจะเป็นตอนที่ไปเที่ยวทะเลนะคะ
ก็ขอแต่งองค์ทรงเครื่องให้เข้ากับสถานที่ค่ะ
มารับแดดลมทะเลนิดนึงละกัน
ฉ่ำไปเลยจ้ะนี่เลยชุดเกาะอกที่เน้นลวดลายไปเลยนะคะ
ผ่นหลังไปเลยสิคะซีสดีไม่เบาเหมือนกันนะแหมอยากจะเอากรรไกรอะไปตัดอีกสองเส้นนี้ออกจริงๆเลยโอ้โห ดิฉันอยากจะเอากรรไกรตัดกางเกง
สงสารน้อง นะคะพอเราดูคอมเมนต์ในไอจีแล้ว
ก็ไม่เห็นว่าไอโน่โตโนภาคินนะคะเข้ามาแสดงความคิดเห็นอะไร
แสดงว่ารูป เหล่านี้ให้สามผ่านไปเลยพี่โน่ไม่ ว่าก็คือโอ เค เออ เพราะว่าพี่โน่เขาห่วงค่อนข้างห่วง คนของเขาเหมือนกัน เออ อืมอ๋อแสดงว่า คือเซ็นเซอร์แล้วเรียบร้อย เออ เออน่าจะผ่านแล้วแหละอืมค่ะ เห็นแบบนี้ แล้วก็ เป็นแรงบันดาลใจเนาะเผื่อแบบ summer เราไปได้เที่ยวทะเลกัน สวย จังเลย เนาะนี่ว่าจะsummer แล้วเราจะลดหุ่นกันทันไหมเนี่ยพี่แจ๊ค ว่าแล้วก็กลับไปออกกำลังกายนะวันนี้เนาะค่ะเออ น่า จะไม่ทันแล้วพี่พลอย โอ้โฮเห็นแล้ว